เกมเริ่มต้นมาครับเพียงแค่สามนาที
จากปัญญพลผู้มิเศษกัปตันทีม จากนั้นนาทีเดียวครับ
ห้องเย็นตามตีเสมอจากพรเทพโสนมิตร แล้วก็นาทีที่เก้าครับ พรเทพโสนมิตรครับมาแล้ว
นาวิน นาวินซ้ายลากเข้ามาจ่าย ดึงจังหวะแล้วยิงโอ้โห
มุมแคบเลยครับของสารวุฒิพลาพึกจบพีเด็ดแรก
แบงคอกนำสองหนึ่ง ปีที่สองครับสู้กันแลกกันสนุกครับ
และต้องรอถึงนาทีสามสิบห้าจังหวะสวนกลับแล้วเป็นสราวุธ
เดียวครับดึงหลบประตูยิงให้เจ้าถิ่นนะครับ
นำห่าง สามหนึ่ง ลูกที่สิบของเจ้าบาสนะครับในซีซั่นนี้ด้วย
ท้ายเกมสารวุฒิผู้พันธ์ครับยิงให้ห้องเย็น
ไล่มาแต่ว่าไม่ทันจบเกมครับ แบงคอกเฉินชนะ สามสอง
เก็บเพิ่มยี่สิบเจ็ดคะแนนจากสิบนัดก็นำเป็นจ่าฝูง
นัดต่อไปนั้นต้องบุกไปเยือนการท่าเรือนะครับ
เป็นเกมคู่บิ๊กแมชวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน
ศรีปฐุมนั้นแพ้ให้กับสุราชหนึ่งต่อห้าแล้วก็บางกอกซิตี้ชนะศรีสะเกษไปสี่ต่อหนึ่ง

พัทยาเสมอพีทีประจวบไปศูนย์ศูนย์อุบลเสมอ
แพ้รัชนาวีศูนย์ต่อหนึ่งแล้วก็เมืองทองนั้นเอาชนะแอร์ฟอร์สไปสามต่อหนึ่งครับ